คุณผู้ชมคะเรายังตามให้ต่อสำหรับกรณีน้องปอนนะคะ
เด็กนักเรียนชั้นมสามที่กาลสินที่ไปร่วมกิจกรรมฐานีภัยสงคราม
เป็นค่ายลูกเสือของโรงเรียนแล้วน้องจมน้ำเสียชีวิตอะ
จำได้ไหมคะก่อนหน้านี้คุณครูออกมาชี้แจงใช่ไหมว่าน้องเนี่ยลงไปล้างเนื้อล้างตัวในหนองน้ำ
แล้วน่าจะพลัดจมน้ำไปตอนนั้น
แล้วก็บอกว่ามีการเช็คชื่อมีการอะไรเรียบร้อย

คลิปตอนร่วมฐานก่อนที่น้องปอนจะเสียชีวิตนี่แหละ

เพราะว่าจากคำให้การของเด็กเนี่ย
มันยังมีความคลาดเคลื่อนกับคำชี้แจงอยู่เยอะพอสมควรนะคะ

ถอยมาเดี๋ยวนี้ให้อยู่เป็นกลุ่ม ให้อยู่เป็นกลุ่มอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ ผู้หญิงอย่าลงไปลึกนะน้ำมันลึกผู้หญิงอย่าลง นี่ค่ะก็จะได้ยินเสียงทั้งคุณครูผู้ชาย

เด็กเนี่ยก็จะอยู่ในหนองน้ำเนี่ย

มันจะเป็นก้อนดินโครนนะคะที่อยู่ตรงนั้นแหละ
คุณก็จะเครื่องไปจำลองเป็นระเบิด

ก็จะได้ยินเสียงครูผู้ชายบอกเอามุดมุดมุดลงไป
ก็คือต้องมุดแบบเหมือนดำน้ำลงไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่อย่าลงไปลึกนะอันตราย
นี่คือภาพที่เกิดขึ้นณวันเกิดเหตุนะคะ
เป็นกิจกรรมค่ายลูกเสือฐานหนีภัยสงคราม
ที่น้องปอนนายทองนพก้าวศรีทาเข้าร่วม

ช่วงบ่ายค่ะครอบครัวเองก็ไปทำพิธีชาปนกิจ
ศพน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีญาติญาติและเพื่อนมาร่วมไว้อะไรกันเยอะ

ทั้งแม่และญาติญาติไม่มีใครเชื่อเลยว่า
ปอนจะลงไปล้างเนื้อล้างตัวในหนองน้ำ
แล้วจมน้ำเสียชีวิตตามที่ครูบอก
เพราะปอนว่ายน้ำไม่เป็น
ลองจินตนาการดูว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น
แล้วมีหนองน้ำลึกสามเมตรอยู่ตรงนั้น
คุณจะลงไปล้างเนื้อล้างตัวคนเดียวตรงนั้นไหม

ปอนกลัวน้ำจะตายเพราะปอนว่ายน้ำไม่ได้
ไม่มีทางที่ปอนจะลงหนองน้ำไปคนเดียวอย่างแน่นอน
เพื่อนของปอนก็เล่าให้แม่ฟังว่า
เห็นว่าปอนลงน้ำเข้าฐานหนีสงครามแต่ไม่เห็นตอนขึ้น
เพราะทุกคนต้องสมมุติเหตุการณ์เพื่อให้ผ่านแล้วก็ได้คะแนน
แม่เลยอยากฝากไปที่ตำรวจเลยว่าอยากให้คลี่คลายเรื่องนี้
ให้แม่หายคล่องใจว่าสรุปแล้ว
ลูกแม่ถูกบังคับลงไปในฐานนี้ไหมทั้งที่ลูกแม่ว่ายน้ำไม่เป็น
และทำให้ลูกแม่เสียชีวิต
เราได้คุยกับเพื่อนของน้องปอนด้วยนะคะเขาให้ข้อมูลแบบนี้เลยบอกว่า
ผมสนิทกับปอนมากผมเป็นเพื่อนสนิทปอนเลย
พอรู้ว่ามีฐานต้องมุดน้ำแบบนี้จำได้เลยว่าเห็นสีหน้าปอนเป็นกังวลมาก
อนดูเครียดแล้วก็ยังเดินมาบอกผมกับเพื่อนเลยว่าช่วยดูแลเขาหน่อย
เพราะเขาว่ายน้ำไม่เป็นซึ่งเขาก็รับปากแหละ
แต่พอถึงเวลาลงฐานมันเป็นแบบนี้เขาก็บอกว่า
คือต่างคนน้ำมันลึกสามเมตรกว่าเนอะ
ต่อให้คนว่ายน้ำเป็นก็ต้องดูแลตัวเองด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกัน
เพราะอุปกรณ์ป้องกันอะไรไม่มีเลยลงไปตัวเปล่า
เขาบอกว่าผมก็ไม่สามารถดูปอนได้ตลอดเวลา
แล้วครูก็พอใครได้คะแนนผ่านด่านนั้นไปแล้ว
เขาก็ให้ไปเข้าฐานต่อไปเลย
ก็ไม่รู้แล้วว่าตอนนั้นปอนไปไหนไม่รู้เลยว่าหายไปช่วงไหน
เพราะว่ารูปแบบเนี่ยพอลงไปดำน้ำมุดน้ำหนีระเบิดสักพัก
ครูฝึกก็สั่งให้ขึ้นมาซึ่งเป็นลักษณะของการหนีแบบต่างคนต่างเอาตัวรอด
ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบเหมือนลากเพื่อนภาวะพวงกันได้ว่า
คนนี้ขึ้นหมดหรือยังรอเพื่อนอะไรอย่างนี้ทำไม่ได้
หลังจากนั้นครูก็ให้ไปล้างเนื้อล้างตัวที่เปื้อนโครน
ก็เลยไม่รู้ว่าปอนขึ้นมาหรือยังปอนขึ้นมาตอนไหน
และที่สำคัญครูบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ตอนก่อนจะลงน้ำหรือขึ้นมาจากน้ำ
ไม่ได้มีการตรวจเช็คชื่อและจำนวนนักเรียน
อันนี้ขัดกับคำชี้แจงของทางโรงเรียนนะ

แล้วเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นภาพที่เป็นขวดน้ำกองอยู่เยอะ
มันมีขวดบางขวดที่เราต้องเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะ

นักเรียนบอกว่าครูนั่งในลักษณะสังสรรค์เงินริมหนองน้ำ
นี่ค่ะมีมากกว่าหนึ่งขวดนะคะเพราะเราเซ็นเซอร์มากกว่าหนึ่งจุด

พอโรงเรียนและครูสองคนที่คุมฐานหนีภัยสงคราม
ต้องมาให้ความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจ

แล้วก็เพื่อนของน้องปอนที่อยู่กลุ่มเดียวกันอีกหกคนด้วย
ซึ่งเขาใช้ชื่อกลุ่มว่าตากศิลป์
พรุ่งนี้สพห้วยเม็กจะสอบปากคำทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ